มาค่ะเรื่องผีมาแล้วจัดให้เต็มเลย
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านบอกน่ากลัวมาก
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดที่อยู่บนเขาสูง
อยู่ท้ายหมู่บ้านเป็นวัดป่าค่ะวัดนี้เนี่ยนะ
มีพระสงฆ์มาจำวัด มาจำพรรษา หลายรูปเลย
ถูกผีหลอกอาการนี่แปลกเลยล่าสุด
ถูกผีเข้ากรีดร้องเสียงดังมีคลิปด้วยค่ะ
นี่ห้ามห้ามหนีไปไหน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ เออฟังเออฟัง

ผีหลอกพระค่ะนี่ทีมงานถึงขั้นอุทานขึ้นมาว่า

อีกคนบอกให้ไปหาพระพุทธรูป

พระเขาดูกันอยู่นี่เห็นไหม นี่ค่ะพระก็ช่วยกันช่วยกันแบบว่า อ่า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดป่าภาวนาพิรมนะคะที่อำเภอภูกรรมยาวจังหวัดพยาวค่ะ

ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะอย่างที่บอกวัดเนี่ยอยู่บนเขาสูง

พระสงฆ์ในวัดเล่าให้ฟังว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอดีตเคยเป็นเมืองเก่าค่ะ
หลักฐานที่เจอที่เชื่อว่าน่าจะเป็นเมืองเก่าเพราะมันมีก้อนอิดโบราณ
สภาพเหมือนเคยเป็นเมืองร้างมาก่อน
ปีที่แล้วเนี่ยมีพระสงฆ์มาจำพรรษา
แล้วก็อยู่ยาวกันมาจนถึงปัจจุบันเลยอ่า
แล้วพระหลายรูปก็เกิดเหตุการณ์แปลก
เหมือนถูกผีหลอกเหมือนถูกผีสิงบ้าง

ษณะนี้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนหนึ่งตุ๊กแก่ สองสุนัข แล้วก็ข้อที่สามคือว่า ลงมาดู ลงมาดูก็ไม่เห็นอะไร เราได้
คุยกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะเขาก็เล่า เออเขาบอกว่า วัดป่าเนี้ยเป็นสถานที่ มันเกิดอะไรขึ้น
ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขานับถือกันนะครับแล้วก็มักจะมาทำพิ
ธีขอฝนกันตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วตั้งแต่อุ้ยสมัยก่อนนู่นเลยล่ะ ส่วนเหตุการณ์เมื่อวานที่พระมีอาการแปลกๆเหมือนถูกผีสิงใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านรู้อะไรไหมอะ ผู้ใหญ่บอกแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าลี้ลับหรือว่าสาเหตุไหน อ่าใช่ฮะ ว่า อ้าว

ยังไง ก็เลยยังยังไม่แน่ใจอะค่ะว่ายังไง ไม่รู้ค่ะสรุปต้องถึงมือหมอปลาไหมเนี่ย ยังไม่ต้อง
ก็ได้ฮะพยาวไกลฮะ ลองไปหา เอาไกลไปเหรอคะ
ลองไปหาโรงพยาบาลอะไรพวกนั้นก่อน